และเมื่อวานนะครับไฮไลท์ในวงการมวยไทยที่สนามเวทีมวยลุมพินี
ก็คือการเจอกันนะครับของเสียโป้เพชรเกษมเจอกับทางเสียกรุงมีนบุรีนะครับ
เป็นการเดิมพันธุ์ชกกันห้าล้านบาทหลังจากที่มีเรื่องกันนะครับ
มีปากมีเสียงกันในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็มีคนประกบคู่ให้ขึ้นไปสู้กันที่เวทีมวยมาตรฐานครับ
ชกหลังคู่เอกเลยนะครับก็เป็นการชกโชว์นะครับ
ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสียกงเมืองมีนครับ
อดีตนี้เคยชกมวยมาก่อนนะครับแต่ว่าห่างหายไปเป็นหลักสิบปีแล้วนะครับ
เจอกับคนนี้ครับเสียโป้เพชรเกษมนะครับ ในมุมแดง
เงินพันส่วนหนึ่งนะครับจากห้าล้านบาทเนี่ยก็จะบริจาคเข้าการกุศลช่วยเหลือเด็กและคนชรานะครับ
ช่วงแรก ดูเสียโป้เนี่ยคึกคักเลยนะครับ
หักล้มได้ครับจังหวะนี้มีเต้นยั่วยวนหลังจากนั้นครับ
พอเริ่มเตะเจาะยางได้ครับช่วงล่าง ชักเดินไม่ค่อยไหวแล้ววงในนะครับ
พยายามจะ รัดเอาไว้แต่ว่า ด้วยเหลี่ยมมวยของเสี่ยกงครับแทงเข่าครับจนออกอาการเลยครับ
แต่หัวจิตหัวใจของเสียโป้นี่ใช้ได้นะครับ ก็ยังมีลูกทนครับ
จังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่โดนเข่าไปหลายดอกเลยนะครับก่อนจะล้มลงไป
แล้วสุดท้ายเนี่ยหมดยกนะครับจบด้วยการเสมอกันไปครับ
กฎิกาเนี่ยมีการใช้ศีรษะโขกได้ด้วยนะครับแต่ว่าจังหวะที่ จะโขกหลายต่อหลายครั้ง
ในการป้องกันตัวของเสียโกงเมืองมีนก็ทำได้ดีนะครับ
นี่ครับจังหวะช็อตเสมอกันนะครับเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนมวยเลยครับ
และหลังจากนั้นนะครับ ก็มีจังหวะที่จบเกมแล้วทั้งสองคนนะครับ
ไปยกมือให้กันและกันนะครับ แล้วก็สวมกอดกันเป็นอันจบเรื่องจบราวไปนะครับ
ชกเสร็จเสียโป้นะครับก็โพสต์บอกว่า ผมทำได้แต่เสมอนะครับ
ร่างกายผมนั้นทำได้เท่านี้จริงแล้วก็บอกว่าผมไม่ใช่นักมวย
แล้วก็ภูมิใจแล้วกติกาของเขานะครับเวทีของเขาผมก็ยอมเขาทุกอย่าง
ลองชกมวยกรงแบบไม่มีกรรมการกับผมสิอ้าวมีการท้าทายกันต่อนะครับว่า
ส่วนกงเมืองมีนก็บอกนะครับว่าตอนนี้คุณได้รู้จักหมากระเป๋าที่พวกคุณด่าผมหรือยังครับ
ขอหัวใจรัวๆนะครับตามภาพที่เห็นเลยนะครับ ส่วนควันหลงกระแสโซเชียลต่างล้อเลียนนะครับมวยคู่นี้กันว่า โปรโมทใหญ่โตแต่ว่าพอชกกันจริงเนี่ยก็ทำเอาผิดหวังนะครับไม่สมกับการรอคอย
โดยโทรศัพท์ของแฟนมวยที่เข้าไปดูในสนาม
มุมมองของคนในวงการมวยก็มีสองฝั่งสองฝ่ายแน่นอนนะครับ
ขอบคุณที่ช่วยกันทำให้วงการมวยที่ผมรักมันแย่ลงนะครับ
ขอบคุณที่ทำให้เวทีมวยในอดีตที่เคยมีมนต์ขลัง
ให้เป็นเวทีให้นักเลงมาทะเลาะกันแล้วก็ชกกันครับ
นี่คือเนื้อหาใจความนะครับที่สุสาครนั้นโพสต์ออกมา
ขณะที่คุณณัฐเดชวชิระพัฒนวงศ์นะครับโปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงของเวทีราชดำเนินนะครับ
โบ๊ทก็โพสต์ข้อความว่าบทเรียนวันนี้สอนให้รู้ว่า
ไม่ใช่ใครก็จะต่อยมวยได้ผมอยู่กับมวยมาทั้งชีวิต
ยังคิดหนักเลยมวยไทยไม่ใช่ของเล่นนะครับ
จากการเก็บรวบรวมมาให้นะครับ